วันนี้บอกเลยนะครับว่าใครที่ชนะนะครับและเก็บ สาม คะแนนได้ครับ โอกาสการันตีเข้ารอบสูงมากนะครับ

โดนเกี่ยวล้มครับต้องอาศัยศอกและหมัดครับ
โดนเข้าไปก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับจังหวะนี้โดนเข้าเข้าขมับ

โดนขวาทิ้งดันแทงคืนเอามา

เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับและดูหมัดขวาเนี่ยครับโอ้โห
โดนลำตัวเมื่อกี้นี้สะดุ้งเฮือกเลยครับแล้วเอียงไปติดเชือก
แสงอุทัยย้ำด้วยแข้งอีกทีต่อยอีกที

โอ้โหตาค้างครับไม่ต้องนับให้เสียเวลาเลยครับ เนี่ยครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับหมัดขวาไปก่อนนะครับ

แต่ว่าศอกซ้ายนี่ป้องกันไม่ทันครับ
และลูกลักษณะแบบนี้นี่แสงอุทัยทำบ่อยนะครับ
เนี่ยครับโอ้โหนี่ก็ตั้งศอกไว้แล้วก็กระแทกเข้าไปแบบนี้ครับ
หงายท้องครับทางด้านของเจ้าพงศักดิ์เล็ก

ดูครับ โอ้ฮุกซ้ายแล้วจากนั้นก็
เมาเลยครับ ธานีเล็กเจอเข้า
ไม่ต้องเสียเวลานับเลยนะครับเพราะว่าหนักแรงเหลือเกินครับมาเทอุส